เรื่องการชุมนุมกันบ้างอย่างที่บอกไปวันนี้เนี่ย
มีการชุมนุมกันทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณจิรยุทธ์บุญชูนะคะ
ไปดูบรรยากาศบริเวณแยกประทุมวันรายงานให้ทราบกันนะคะ
ว่าตอนนี้บรรยากาศการชุมนุมเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศตรงบริเวณแยกปฐุมวันนะครับ
ซึ่งณเวลานี้ สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ
หลังจากที่กลุ่มมวลชนที่มีการย้ายจุดชุมนุม
ได้ลงมาปิดถนนตรงบริเวณถนนพระรามหนึ่ง
ที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตอนนี้กลุ่มมวลชนนะครับ
ก็ได้มีการลงมาทำกิจกรรมแล้วก็เตรียมเครื่องเสียง
ในการตั้งเวทีปลาใสนะครับ พาคุณผู้ชมมาดู
บรรยากาศด้านหลังนี้ครับคุณผู้ชมครับณตอนนี้นะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ภาพตรงหน้าก็คือภาพกลุ่มมวลชนที่ได้เข้ามา
เป็นการชุมนุมที่ผิดนะครับ แต่ก่อนที่จะถูกกลุ่มมวลชนนะครับ
ให้ออกมาจากจุดที่มีการลงมาปิดถนน
ตรงบริเวณถนนพระรามหนึ่งกันนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเรียกได้ว่าเกิดเหตุการณ์วุ่นวายเล็กน้อยนะครับ
แต่ก็มีมวลชนบางกลุ่มนะครับที่ยังขอให้เจ้าที่ตำรวจนะครับ
เดินออกมาก่อนนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าที่ตำรวจก็ได้เดินถอยออกมา
มาอยู่บริเวณกลางแยกประทุมวันแล้วนะครับ
นี่นะครับตอนนี้นะครับสถานการณ์เรียกได้ว่ามีความวุ่นวายเล็กน้อยนะครับ
การที่ กลุ่มมวลชนนะครับได้มีการเดินทางมาชุมนุมกันที่บริเวณแยกปทุมวันนะครับ
เนื่องจากว่า จุดเดิมก็คืออนุสาวรีประชาธิปไตยนั้น
ถูกเจ้าที่ตำรวจนะครับได้นำรวดหนามหีบเพลง
ทำให้จุดนั้นไม่สามารถที่จะชุมนุมกันได้
ทำให้ต้องย้ายมาตรงบริเวณแยกประทุมวันนะครับ
มาปิดตรงบริเวณแยกประทุมวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่งผลให้ แยกประทุมวันโดยเฉพาะถนนพระรามหนึ่งนะครับ
รถไม่สามารถเคลื่อนตัวได้ในส่วนของถนนพญาไทยนะครับ
รถยังสามารถเคลื่อนตัวได้แต่ว่ายังชะลอตัวช้า ชะลอตัวช้าอยู่นะครับ
คุณผู้ชมครับสถานการณ์ตอนนี้เรียกได้ว่ายังคง ไม่สงบนะครับ
จากว่ายังมีกลุ่มมวลชนบางกลุ่มที่ยังคงจะออกมา
ผลักตำรวจออกจากจุดที่ มีการลงมาปิดถนนกันนะครับ
ซึ่งทำให้ตอนนี้ ทำให้มวลชนที่เป็นกาดเนี่ย
จะต้องลงมาเจรจากับมวลชนที่ร่วมมาร่วมชุมนุมนะครับ
เพื่อให้ถอยออกมาก่อนเพื่อไม่ให้เพื่อให้ตำรวจนะครับได้ทำงานนะครับ
ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะครับตำรวจได้เดินออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยสถานการณ์ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้ กำลังจะเดินถอยกลับไปที่เดิม
ซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวผมจะ รายงานให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับ
รายงานสดจากแยกประทุมวันครับ

เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ตำรวจเนี่ยท่านต้องลงไปแจ้งอยู่แล้ว
เหมือนแจ้งสิทธิ์ในการชุมนุมว่าอันนี้มันเป็นการฝ่าฝืนอะไรไหมอะไรบ้างเนี่ยนะคะ
แล้วก็ปรากฏว่าเมื่อสักครู่ภาพที่เห็นก็คือคือค่อนข้างมีความวุ่นวายอะแหละ
คือผู้ชุมนุมส่วนหนึ่งก็พยายามที่จะกันตำรวจออกมา
เพื่อไม่ให้มีการรุมเฮอะไรกันนะคะสำหรับคนที่ไม่พอใจ
เวลาที่เจ้าหน้าที่ไปแจ้งว่าผิดกฎหมายนั่นนี่นะอย่างนี้นะคะ
ช่วงนี้ก็มีกฎหมายเรื่องของการชุมนุม
แล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของพรบโรคติดต่อนั่นเองนะคะ
เอาแต่ว่าล่าสุดนี้ก็คือคุณจิรายุทธ์ที่รายงานมาเมื่อสักครู่
ก็คือทางด้านกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็พยายามจะกลับไปที่เดิม

ก็คือต้องย้ายมาที่แยกประทุมวันเนื่องจากอย่างที่บอกว่า
คือเจ้าหน้าที่เขามีการนำทั้งคอนเทนเนอร์ทั้งหีบเพลงทั้งลวดหนามเนี่ย
กั้นเอาไว้ในพื้นที่แรกที่จะไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็เลยไปไม่ได้นะคะ